ยับเข้ามาอัปเดตของไอต้าหวัน
ไผน่ะไผน่ะ พอแล้ว
ไปดูซิไปดูความสำเร็จของน้องกันนิดนึงละกัน

กรุงเทพมหานคร
น้องยักษ์พารวยคันนี้คุณผู้ชมค่ะ
เจิมกับพระอาจารย์วัดศรีจันทร์
พระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่นค่ะ

ขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทาง
งานนี้ปลายค่ะเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่า
ตอนนี้ยอมรับว่าเหอะรถคันนี้มาก
ทั้งโพสต์รูปทั้งขับรถฟังเสียงทุกอย่างเลย

ถึงแม้ว่าจะเป็นหนี้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองก็ตามเถอะจ้า
นอกจากนี้น้องปายยังฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนเลย
ไมค์บันเทิงไทยรัฐด้วยความเป็นห่วงจริง
ว่าเรื่องของตัวเลขเนี่ยให้ตามกันแบบว่าอย่างมีสติละกัน
พร้อมฝากถึงเจ้าหน้าที่กองสลากว่า
ไหนก็อุดหนุนลอตเตอรี่มาครึ่งชีวิตแล้ว

อยากมีโอกาสไปหมุนตัวนั้นสักครั้งหนึ่ง
เพราะว่ามันรู้สึก คอมพีชที่สุดในชีวิตเลยว่า
ผมเล่นผมเล่นลอตเตอรี่มาเกือบครึ่งข้อนชีวิตแล้ว
ผมขอไปหมุนสักครั้งได้ไหม
ชอบคำว่าครึ่งข้อนชีวิตเลย
เราทีมเดียวกันนะเราก็ครึ่งข้อนชีวิตมาแล้วจ้า

อยากไปหมุนนำกันจ้า เนี่ยคุณหมุนท่านี้ไงกองสลากไม่ให้ไป